ชาวบ้านเขาแอบถ่ายไว้ได้ว่าลูกชายกำลังทำร้ายร่างกายผู้เป็นแม่
ผู้เป็นแม่ถูกนั่งแล้วเหมือนบีบคอไว้นะครับ
แล้วก็ลูกชายเอามือทุบทั้งหลังตีทั้งหน้าแม่แบบแอักเลย
คุณผู้ชมฮะไปดูคลิปที่ชาวบ้านเขาถ่ายไว้นะครับ

นี่ครับคุณผู้ชมฮะคลิปนี้เนี่ยชาวบ้านแอบถ่ายไว้นะครับ
แล้วก็ชาวบ้านบอกโอ้โหตายตายตายตายตาย
เป็นจังหวะที่ลูกชายนะคุณทั้งเมาเหล้านะครับ
แล้วก็ดึงคอเสื้อแม่กดแม่ให้นั่งไว้แบบนี้
และลูกชายก็ทั้งตบหน้าแม่ทั้งตีหลังแม่

ว่าผู้เป็นแม่พยายามจะสู้ด้วยการคว้าหิน
หรือก้อนปูนอะไรที่อยู่ด้านหลังแม่
เพื่อจะฟาดลูกชายแม่ก็ต้องเอาตัวรอดเหมือนกันคุณ
แต่ลูกชายเนี่ยเกือบจะแย่งมาได้นะคุณ

โชคดีมากที่ลูกชายแย่งไม่ได้
แม่สามารถเอาก้อนปูนทิ้งไปได้

จังหวะที่แม่จะเอาก้อนปูนตีลูกนะฮะ
นี่คุณผู้ชมฮะที่เกิดเหตุเป็นบ้านปูนชั้นเดียวนะฮะ
ในชุมชนทุ่งมั่งเขตเทศบาลนครอุดรธานี
ตำรวจได้รับแจ้งตำรวจสพเมืองอุดรธานีมาถึง
แม่อายุเจ็ดสิบเอ็ดปีเจ้าของบ้านอยู่ในสภาพคุณ
ฟกช้ำมีร่องรอยถูกทุบตีที่แขนทั้งสองข้าง
ต้นคอและกำลังเก็บเสื้อผ้าของใช้จำเป็น
เพื่อจะรอลูกสาวมารับไปอยู่ต่างจังหวัด
เพราะอยู่กับลูกชายคนนี้ไม่ได้แล้วนะครับ
ส่วนลูกชายอายุสี่สิบสี่ปีที่ทำร้ายแม่คือนายนิดนามสมมุตินะฮะ
อยู่ในบ้านอีกหลังบริเวณใกล้กัน
ปิดล็อกประตูบ้านไว้คุณนี่แม่เก็บข้าวเก็บของนะ
ส่วนลูกชายอยู่อีกหลังหนึ่งมันใกล้กันแล้วฮะ

ตำรวจไปเรียกอยู่หน้าบ้านประมาณยี่สิบนาที

นายนิดตะโกนออกมาบางอย่างนะฮะแต่จับใจความไม่ได้
แต่สุดท้ายนายนิดไม่ยอมออกมาครับ
หลังจากนั้นผู้เป็นแม่นะบอกตำรวจแบบนี้
บอกว่าคุณตำรวจไม่ต้องเอาผิดลูกชายฉันหรอก

เพราะนักข่าวก็คุยกับผู้เป็นแม่เหมือนกันนะ

ถามว่าแม่แม่จะเอายังไง
แม่บอกเนี่ยก็อยู่กับมันก็มานานเหมือนกัน
แต่แม่แต่ว่าเขาทำร้ายแม่นะ
ไม่ให้ตำรวจจับไปดำเนินคดีเหรอแม่
แม่บอกเขาก็ทำร้ายแม่หลายครั้งเหมือนกัน
แต่แต่แต่ไม่เป็นไรมันเป็นลูกชายแม่

ทีนี้ผู้เป็นแม่ไม่ประสงค์ดำเนินคดีกับลูกชายตัวเอง
ทางตำรวจก็เดินทางกลับครับ
คุณแม่ท่านนี้อายุเจ็ดสิบเอ็ดปีก็เล่าให้ฟัง
บอกว่ามีอาชีพเป็นแม่ค้าขายลอดช่อง
ส่วนนายนิดที่เป็นลูกชายทำร้ายแม่เป็นลูกชายคนเล็กนะ
คนอื่นลูกชายแม่หรือว่าลูกสาวแม่แยกไปมีครอบครัวอยู่ที่อื่นแล้ว
จะมีนายนิดช่วยแม่ทำลอดช่องเอาไปขาย

เวลาไม่ดื่มไม่เมาก็เป็นคนปกติ
แต่เวลาเมาอารวาสทำร้ายแม่ทุกครั้ง
ต้องแยกบ้านกันอยู่แต่ก็อยู่ใกล้กันแบบนี้นะฮะ
และแต่ก่อนนายนิดก็ทุบตีพ่อล็อกคอขู่จะฆ่าพ่อนะ
จนพ่อทนไม่ไหวต้องย้ายไปอยู่กับลูกคนอื่น
ที่พ่อจะประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตไปเมื่อเดือนที่ผ่านมา

แม่ก็ทนอยู่กับลูกชายคนนี้นะฮะ แม่ไปตลาดแม่ไปซื้อถุงเท้า ไปซื้อถุงเท้าแล้วเบรกกลับมามันก็เลยเว้นเลยเวลาอันกดเส้นลักซองแล้ว แม่ระบาดนี้เลยไปกดเส้นลักซองไป อันมันเลยเวลาแล้วลูก มันเมาเหล้า
มา อันนี้กับแม่ทำเองก็หมุนเฮ็ดให้เขาเป็นเส้นเสร็จแล้วเข็นออกมา เอาน้ำใส่ไว้เสร็จสาวใส่ อันนั้นกระจาด มันมามันล็อกคอเลย ล็อกคอแล้วมันทุบเอาทุบเอาทุบเอาบีบแขนเดี๋ยวนี้ยังเจ็บปล่อยแม่มาแขน สาสาเหตุมั่งเรา โอ้สาเหตุเนี่ยเมาเหล้าเลยไม่เมาไม่เป็นนะ
พอเมาเหล้าเป็นแบบนี้ทุกทีนะฮะ
เพื่อนบ้านก็เล่าให้ฟังเหมือนกันว่านายนิดนะฮะลูกชายของคุณยายเนี่ย
มีพฤติกรรมชอบทำร้ายแม่เกือบทุกวันเลย
ไม่เคยเห็นไปทำร้ายหรือมีเรื่องกับคนอื่นเลย

อยากฝากให้เจ้าหน้าที่นำตัวไปบำบัดให้เลิกเล่าหน่อย
เพราะอยู่แบบนี้กลัวว่าวันหนึ่งนะ
แม่ของนายนิดจะถูกทำร้ายถึงชีวิต
และชาวบ้านก็ต้องอยู่แบบหวาดกลัวด้วยนะคุณ